จากมอเตอร์ไซค์มาดูจักรยานครับมีการแข่งขันจักรยานเป็นเสือภูเขาทางเรียบ
บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรนะคุณผู้ชมฮะ แล้วคนโอ้โหด่ากันยับเลยเพราะ
หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันเขาทำแบบนี้กับเพื่อนร่วมแข่งขันฮะ
โอ้โหนี่แหละครับเป็นจักรยานเสือภูเขาทางเรียบเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบเก้ามิถุนายนครับ
เป็นการแข่งที่บริเวณบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยอยู่ในช่วงเร่งความเร็วแล้ว
โอ้โหสปรินต์กันใหญ่เลยจะเข้าเส้นชัยแล้วนักปั่นคนหนึ่งครับ
เล่นไม่ซื่อครับทำพฤติกรรมที่โอ้โหไปผลักนักกีฬาคู่แข่งอะอีกคันหนึ่งเนี่ย
จนคู่แข่งนี่ก็รถจักรยานล้มไปเลยก่อนเข้าเส้นชัยไปก็อดคว้ารางวัลแล้วก็บาดเจ็บไปด้วย
จักรยานเขาก็พังเสียหายไปด้วยครับโอ้โหนี่ ค่ะ
แน่นอนครับพฤติกรรมแบบนี้ ไม่มีใครชื่นชมฮะ น่าเกลียด
เวลาต่อมาครับทางสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
ออกประกาศบทลงโทษเลยครับกับนักกีฬาคนที่ก่อเหตุแล้วก็คือ
ห้ามแข่งขันจักรยานในรายการที่สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
ให้การรับรองโดนแบนหนึ่งปีครับ ห้ามแข่งไปเลยหนึ่งปี
แต่การลงโทษในครั้งนี้เนี่ย คนก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วย
มองว่าแหม่มันแบนแค่ปีเดียวเองเหรอมันน้อยไปหน่อย
บางคนเสนอว่าน่าจะตัดสิทธิ์ตลอดชีพไปเลยเพราะว่า
มันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่มีน้ำใจนักกีฬา

เป็นการไม่ให้เกียรติผู้เข้าร่วมแข่งขัน
และไม่ให้เกียรติตนเองด้วยนะครับทำแบบ นี้เนี่ย ไม่ ไม่
ในรายงานข่าวบอกไหมว่าเป็นจักรยานประเภททีมไหมหรืออะไร
ไหมไม่ไม่ได้รายงานใช่ไหม เออแต่ว่า เนี่ย ไปเบียดเขาล้มอีก
คือถ้าเป็นทีมเนี่ยมันจะเกาะกลุ่มกันใช่ไหม
เกาะกลุ่มแล้วก็เข้าเส้นชัยแต่อันนี้น่าจะแข่งเดี่ยวนะนะ